เหตุสลดที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
รถบรรทุกเนี่ยเบรกแตกตรงทางลงเขา
ปรากฏว่าพุ่งไปชนรถคันหน้าไม่พอ
ทับกระบะอีกคันนึงจนทำให้มีคนเสียชีวิตค่ะ

ทำไงจะออกได้
นี่ค่ะทับแบบเหยียบลงไปเต็มแบบนี้เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสาย สามศูนย์สี่ นครราชศรีมากบินบุรี
ทางลงเขาสารเจ้าพ่อปู่โทนนะคะ

รถบรรทุกหกล้อคันนี้เนี่ยเบรกแตก

ก่อนจะปีนไปทับกระบะสีขาว
คนในรถกระบะเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
ทราบชื่อคือนายชาวลิศสามารถรำค่ะ
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างออกมากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ตำรวจสภวังขอนแดงเนี่ยสอบสวนคนขับรถบรรทุกก็บอกว่า
ขับมาจากนครราชศรีมาจะไปส่งพัสดุที่จังหวัดระยอง
ถึงจุดเกิดเหตุเบรกมีปัญหา
แล้วตรงนั้นเนี่ยมีอุบัติเหตุอยู่ก่อนหน้าแล้ว
แล้วกระบะคันหน้าชะลอพอดีก็เลยเบรกไม่ทันค่ะ
เบรกเบรกไม่อยู่ครับ เบรกไม่อยู่ก็ตรงที่เขาตั้งโกยตรงนี้ครับ
พอแตะแตะไปก็ดึงเบรกมือทดเกียร์แล้ว
แต่ถ้าความจริงถ้าไม่มีอุบัติเหตุตรงนี้ก็ มัน
มันก็น่าจะไหลพอไหลไปได้อยู่
มีอีกอุบัติเหตุหนึ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีเหมือนกันนะคะ
บรรรถบรรทุกสิบล้อชนอีซูซูมิวเซเว่นสี่แยกบ้านดงบังนี่ค่ะ

ด้านหน้ารถอีซูซูเนี่ยพังยับเยิน
มีคนได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ
ส่วนรถบรรทุกเนี่ยถังน้ำมันถูกชนจนน้ำมันรั่วระยะทางกว่าห้าร้อยเมตร

เมืองต้นคุมตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวน
แล้วก็ส่งตัวผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นแยกวัดใจอีกแยกหนึ่งเพราะไม่มีสัญญาณไฟ
บางคนเขาเรียกกันว่าแยกร้อยศพด้วยซ้ำ